ภายในสวนศรีเมืองสวนสาธารณะแห่งแรกในอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า หนึ่งร้อย สนามฟุตบอลสร้างพลังเยาวชนไทยนะคะ
โดยมีนายยุทธพงศ์อนอาจอิทธิชัยค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นตัวแทนรับมอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด สามสิบสามคูณห้าสิบสาม เมตรนะคะ
ให้เยาวชนชาวจังหวัดระยองค่ะใช้ในการฝึกซ้อมแข่งขัน
เพื่อพัฒนาทักษะเชิงลูกหนังของผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลต่อไปค่ะ